หลวงพี่ก็บอกฮ่อ เราก็โตมากับครอบครัวของแม่ใหญ่

เข้าพรรษาสามเดือนไปนอนอยู่วัดไม่กลับบ้านเลย

แล้วในบรรดาหลานๆนางอะ

หรือเราอยากจะแบบอุ๊ยอยู่ในจารีต
ของความเป็นศาสนาพุทธขนาดนั้นอะไร
ค่ะ ก็กังวลมากๆว่าแบบเฮ้ยความเป็นพระอะเนาะ

เวลาไปบิณฑบาตให้ญาติโยมก็จะแบบ

โอ้ยท่านสำรวมกิริยาดีมากเลย
น่าเลื่อมใสน่านับถือ
อีกแมตช์หนึ่งก็คือเรื่องจีวร
จีบฟึบสะบัดออกมาทีเดียว

ข่าวแบบดังมากรู้ไปถึงหูเจ้าอาวาส

ผมสวยมาก นับจากนี้ต่อไป
ถ้ามีญาติโยมหรือวัดไหนมานิมนต์
ให้หลวงพี่ไปออกงานเลย

ความเป็นกระเทยความออกสาวของเรา
มันจะส่งผลเสียต่อการเป็นพระของเราไหม

ส่วนใหญ่ก็ treat เป็นคนคนหนึ่งมากกว่า

ก็แค่ผ่านการเปลี่ยนชุด

ละทิ้งความเป็นตัวตนของตัวเองออกไปอะ

เป็นกระเทยไม่ได้เป็นโรคเนาะที่แบบจะหายได้

อย่าพยายามทำให้เกิดเส้น

เราอยากให้คนในศาสนาพุทธอะ
ใจกว้างเหมือนกับคำสอนของศาสนาพุทธ